สวัสดีครับ สิบ เอ็ดนาฬิกาแล้วนะฮะ สวัสดี ค่ะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารกันแล้วนะครับ
ครึ่งวันเช้าที่ผ่านมามีข่าวสำคัญอะไรบ้างเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบครับ
ใช่ค่ะก็ยังเป็นประเด็นใหญ่ที่เรายังคงเกาะติดแบบต่อเนื่อง
คือเกาะติดมาตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงแม้เป็นวันศุกร์แล้ว
ก็ยังมีความคืบหน้าของคดี ใช่ครับผู้ต้องหาในคดีนะฮะทั้งเจ็ดนายนะครับ
ก็สามารถจับกลุ่มได้แล้วนะครับแล้วก็เมื่อคืนอยู่ที่นครสวรรค์
มีการสอบปากคำกันอย่างเข้มงวดเลยค่ะแล้วก็ตอนเช้านะฮะ
มีการนำตัวมาชี้จุดเกิดเหตุนั่นก็คือห้องเหลือง
ว่าบ้านกาแฟนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการดำเนินคดี
ก็ต้องดำเนินต่อไปดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้า
รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับเมื่อ วานนี้หลายคนเนี่ย ค่ะ
คงติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับเรื่องของการแถลงข่าว
ในคดีพุ่มกับโจ้ซึ่งผบตรนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับ
เป็นผู้นำในการแถลงข่าวตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
แล้วก็มีตำรวจท่านอื่นอย่างพลตำรวจตรีสุชาติธิรัฐสวัสดิ์
รองผบตรพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรนะครับ
แล้วก็พลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์นะฮะผู้การภาคหก
รวมถึงพลตำรวจโทเอกรัฐลิ้มสังกาศรองผู้การภาคหก
อกจากนี้ยังมีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บัญชาการสตม.
แล้วก็อีกหลายท่านเลย เมื่อวานเนี่ยโอ้โห
และพบตรเป็นคนเปิดเวทีแถลง
บอกว่าอยากจะเรียนว่าการจับกลุ่มและการมอบตัว
เราทำให้สังคมได้เห็นนะครับว่าเราไม่เคยปกป้องคนผิด
ให้ทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วก็องค์กรตำรวจต้องขอโทษประชาชนที่เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่เคยมีตำรวจที่ทำผิดแล้วหลบหนีลอยนวลหรือพ้นโทษไปได้
ไม่ว่าจะยศอะไรก็ตามผบตรถึงลูกแถวทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ
พบตรเปิดประเด็นแถลงแป๊บเดียว
แล้วบอกหลังจากนี้เราจะให้ผู้ต้องหานั่นคือภูมิกับโจ้เนี่ย
เป็นคนโฟนอินเข้ามาให้สื่อมวลชนซักถาม ค่ะ
พอผู้กำกับโจ้ได้เข้าสายเท่านั้นแหละครับ
สื่อมวลชนโอ้โหยิงคำถามเป็นชุดเป็นชุดเลยนะคุณนะ
โดยภูมิกับโจ้บอกว่าผมนั่งอยู่กับทนายและมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไว้ใจร่วมอยู่ด้วย
เพราะมันเป็นหลักการตามหลักกฎหมายด้วยคุณนะ
ในการที่ผู้ต้องหาจะแถลงนะครับ
มีคำถามมากมายนะฮะแล้วก็ถามว่าทำไปทำไม
โจ้ยืนยันนะครับบอกว่าไม่มีเจตนาทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต
โดยภูมิกับโจ้เองขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
และบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปไม่ได้เป็นการรีดไถเงิน
แต่เป็นการรีดข้อมูลเรื่องของที่ซ่อนยาเสพติดจากผู้ต้องหาเท่านั้น
รับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง

แต่ผมเป็นคนสั่งให้ลูกน้องทำเอง
เพื่อเค้นสอบหาข้อมูลขบวนการค้ายาเสพติด

นี่คือสิ่งที่ภูมิกับโจ้เขาอ้างไว้นะครับ
อะฟังเสียงกันซะหน่อยนะฮะ

ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้
แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง

แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ด

พยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง
ผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง
แต่สิ่งที่ทำไปอะ
ต้องการเอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติด
ที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ
ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิด
เพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ
ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว

เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้อง

เราทำเพื่อเราเพื่อต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ นะฮะ

เรื่องของการใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหานะครับ

เจตนาเพื่อไม่ให้เห็นหน้าตัวเขาเองเท่านั้น
แต่ผู้ต้องหาพยายามดิ้นจะฉีกถุง
ก็เลยต้องเอาถุงคลุมแล้วก็จับมือไพร่หลัง

คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็ถามต่อ
ใช่ค่ะโอ้โหแล้วต้องคลุมถึงหกชั้นอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
นี่ครับแล้วภูมิกับโจ้ก็มีคำตอบ
คำตอบเดิมแล้วครับบอกว่าเพื่อป้องกัน
ไม่ให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าเขานะครับ
เขาบอกสาบานเลยไม่เคยเรียกเงินผู้ต้องหาและการกระทำแบบนี้
เคสนี้ถือว่าเป็นเคสแรก ตอนผู้ต้องหาเนี่ย เหมือนหยุดนิ่งไป
พวกเขาเองก็ตกใจนึกว่าผู้ต้องหาแกล้งด้วยซ้ำ
แกล้งสลบหรือไม่ก็น็อกด้วยซ้ำแต่ก็พยายามช่วยนะฮะ
ท้าสาบานกับพระที่ห้อยคอได้เลยว่า
ไม่มีการเรียกรับเงินหนึ่งล้านหรือสองล้านบาทนะครับ
ส่วนกรณีที่โรงพยาบาลระบุเอกสารการตาย
ว่าเกิดจากพิษของเมดแอมเฟตามีนนั้น
ภูมิกับโจ้บอกว่าได้แจ้งหมอไปจริง
เพราะได้คุยกับภรรยาของผู้ต้องหา
ทราบว่าผู้ต้องหาเสพยาเยอะจริง

อาจจะเป็นสาเหตุให้น็อกนะครับ
ก็เลยให้ลูกน้องบอกหมอ
เพราะว่าคำให้การของหมอนิติเวศนะคุณ
คนที่เป็นคนจะหลดประกาศเซ็นเรื่องนี้ใบนี้นะครับ
เขาก็เปิดเผยออกมาแฉออกมาเหมือนกันบอกว่า
ลูกน้องภูมิกับโจ้นะคอยนั่งประกบเลยนะ

เซ็นการตายว่าเป็นหัวใจล้มเหลวได้ไหม
ไม่งั้นภูมิกับโจ้จะไม่สบายใจ
แล้วเมื่อคืนภูมิกับโจ้ก็พูดบอกแบบนี้เหมือนกัน
บอกว่าได้แจ้งหมอไปจริงนะครับ
แต่เขาก็อ้างเหตุผลอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
หลายคนสงสัยว่าการซ้อมทรมานผู้ต้องหาเป็นขั้นตอน
วิธีการรีดข้อมูลของตำรวจที่ปฏิบัติกันหรือไม่
ภูมิกับโจ้บอกว่าตัวผมเองขอยอมรับผิดทุกอย่าง

จริงตั้งใจทำงานจริงแต่มันพลาด
รับความผิดพลาดของตัวเอง
และพร้อมจะรับผลตามมานะครับ
ทีนี้ก็มีคำถามอีกหลายคำถามยิงเข้าไปยิงเข้าไปใส่พุ่มกับโจ้
และคำถามช่วงท้ายก็คือเรื่องของกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะ
กล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพได้นี้นะฮะ
คือ ผู้สื่อข่าวถาม รู้ไหมว่ากล้อง มันเป็นหลักฐานชั้นดี
คลิปนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีแล้วหลังเกิดเหตุมีการถอดกล้องใช่ไหม
ภูมิกับโจ้ยอมรับนะบอกว่าเขาเป็นคนสั่งให้ลูกน้องถอดกล้องเอง
เพราะหนึ่งตกใจช็อก และประสบการณ์ยังน้อยอายุยังน้อย
นักข่าวของเราถามต่อคุณสิริวัณรักษัตริย์เนี่ย

ครับคุณจะอ้างว่าอายุน้อยประสบการณ์น้อยไม่ได้
ภูมิกับโจ้ตอบกลับมาบอกว่าเพราะกล้องมันเสียพอดีครับ
ผมก็เลยสั่งให้ถอดจริงสั่งถอดตั้งนานแล้ว
แต่ไม่มีใครถอดผมก็เลยต้องสั่งอีก เนี่ยฮะ อืม
คุณผู้ชมก็ฟังเอาเองนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้รับฟังการแถลงเมื่อคืนนี้
ก็มีข้อกังขามีข้อสงสัยเยอะเลยนะครับสำหรับข่าวที่บอกว่ามีการตบทรัพย์
ตามที่ทนายกล่าวอ้างนะฮะ โจ้เนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
อันนี้มันก็จะโยงไปถึงทนายเดชาเลยนะนะ นะครับว่าเอ๊ะ ใช่ค่ะ
ทนายเนี่ยมาตบทรัพย์ตำรวจอีกทอดหนึ่งหรือเปล่าผู้กำกับโจ้ก็ยืนยันไม่เป็นความจริงนะครับ
นักข่าวถามอีกว่า ได้ยัดเงินหรือให้เงินกับครอบครัวของผู้ต้องหาหรือไม่
ภูมิกับโจ้บอกไม่เคยให้เงินเลยจะกี่ล้านกี่ล้านก็ตาม
ผมช่วยแค่สามหมื่นบาทให้กับครอบครัวเป็นค่าทำศพไม่ใช่เงินปิดปากครอบครัว
เพื่อให้เรื่องเนี่ยจบเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นนะคุณคนตัดบทเนี่ย
ก็คือรองผบตร รองผบตรนะฮะรีบมาตัดบทเรื่องของคำถามต่างๆจากสื่อมวลชนเลย ใช่ค่ะ
พลตำรวจเอกสุชาติเนี่ยนะฮะ ใช่สื่อมวลชนถามไปเป็นคำถามสุดท้ายที่เราก็รอคำตอบนะ
รู้สึกยังไงที่ผู้น้อยเอาคลิปมาเปิดเผย เออนะครับเนี่ยฮะก็เป็นคำถามสุดท้าย
แต่ยังไม่ทันได้รับคำตอบนะครับแล้วก็ทางรองผบตรตัดบทเลย
พลตำรวจเอกสุชาติตัดบทบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ในสำนวนคดีนะครับ
ถ้าสื่อมวลชนถามหนักเนี่ย มันจะยังไงมันจะมีผลต่อรูปคดีด้วย
ก็คือทำสำนวนได้เลยไม่ต้องไปสอบกันแล้ว เออนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าการแถลงเนี่ยไม่นานนะ จากประมาณสักสามทุ่มยี่สิบกว่าๆนะฮะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงสี่ทุ่มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ค่ะทีนี้พอหลังจากมีการแถลงเสร็จเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยขึ้นรถตู้คือจากกองปราบก็ต้องเดินทางไปที่พื้นที่
ก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์ ตอนแรกบอกจะขึ้นฮอแต่ตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนมาขึ้นรถละ
ใช่ค่ะก็ไปตอนประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มนักข่าวของเราเนี่ยคือขับรถตามไปจนถึง นครสวรรค์เลยนะคะครับ
คุณผู้ชมไปถึงเนี่ยเกือบเกือบตีหนึ่งทีนี้พอไปถึงที่สพเมืองนครสวรรค์
มันมีอีกช็อตนึงค่ะที่นักข่าวก็ถามไปเหมือนกันรู้สึกยังไงกับคนปล่อยคลิป
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังว่าผู้กำกับโจ้เดินทางมาถึงที่ทำงานของตัวเองแล้ว
แล้วตอบคำถามนี้ว่ายังไงค่ะ อยากจะบอกอะไรคนที่ปล่อยคลิปไหมพี่
บอกไม่เป็นไรผมอโหสิกรรมให้ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินชัดใช่ไหมคะไม่เป็นไรผมอโหสิกรรมให้ครับ
หลายคนฟังประโยคนี้แล้วก็ขมวดคิ้วว่าเอ๊ะใช่เหรอมันต้องพูดประโยคนี้เหรอ
คนที่บอกว่าอโหสิกรรมจริงจะต้องเป็นใครต้องเป็นครอบครัวของผู้ตายหรือเปล่า
นั่นสิฮะ เนี่ยค่ะช่วงที่ชุดหนุมานควบคุมตัวภูมิกับโจ้เนี่ยนะคะ
มาถึงที่สพเมืองนครสวรรค์ตอนประมาณเกือบตีหนึ่งครึ่ง
ใช่แต่คนที่คุมชุดปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยก็คือรองผบตรนะ
ตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์นะฮะซึ่งอยู่ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนคดีภูมิกับโจ้นี้นะครับ
ก็ไปพร้อมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮนุมานเลย ใช่ค่ะนี่คุณพอมาถึงที่นี่เนี่ย
ที่สพเมืองนครสวรรค์นะคือที่ทำงานเดิมของผู้กำกับโจ้
แล้วคุณเชื่อไหมตอนที่เอาตัวขึ้นมานะลูกน้องบางคนยังตะเบะให้อยู่เลยอะค่ะ
ลูกน้องเห็นนะ นี่นายเก่านะฮะก็เลยทำท่าตะเบ๊ะทักทาย ใช่
แล้วก็ภูมิกับโจ้เองก็โน้มตัวตอบรับ นะครับแล้วก็นักข่าวพยายามจ่อไมค์ถามเนี่ยแหละฮะ
ทั้งถามเรื่องเมื่อกี้เนาะเรื่องของคนปล่อยคลิปแล้วก็ถามเรื่องสาเหตุที่เข้ามอบตัวนะฮะ
ภูมิกับโจ้ก็บอกว่าอยากจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปในการแถลงข่าวนั้นคือความจริง
มีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
สิ่งที่นักข่าวของเราสังเกตการณ์อยู่แล้วก็บอกว่าโอ้เท่าที่ดูเนี่ย
ภูมิกับโจ้ก็มีการขออนุญาตออกมาเข้าห้องน้ำ
แล้วตำรวจก็นำตัวภูมิกับโจ้ไปสอบสวนต่อ
ที่สำนักงานตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวเนี่ยนะคะ
ลองไปสำรวจห้องควบคุมผู้ต้องหา
ที่โรงพักษพเมืองนครสวรรค์นี่แหละ
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูเนี่ยห้องก็มีการทำความสะอาดอย่างดีนะ
ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกบอกว่า
แล้วตั้งแต่เมื่อตอนตีหนึ่งกว่าจนถึงเช้าวันนี้นะ
ทางตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรนครสวรรค์
เนี่ยก็มีการนำตัวผู้กำกับโจ้แล้วก็ผู้กองธรณินเนี่ยนะคะ

เพราะเป็นสองผู้ต้องหาสุดท้ายที่จับกลุ่มได้นะ ใช่ค่ะ และเนี่ยขึ้นรถตู้พาไปจุดที่เกิดเหตุ
จุดที่เกิดเหตุก็คือที่บ้านกาแฟนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องปฏิบัติงานของชุดปราบปรามยาเสพติด ศูนย์ห้า
ครับก็ห้องที่เกิดในคลิปนั่นแหละ เออบางคนเรียกห้องเชือดห้องเหลือง บางคนก็เรียกห้องเชือดไง
แต่ก่อนเป็นบ้านกาแฟขายกาแฟแล้วทีนี้มาปรับปรุงนะเป็นห้องสอบสวนของตำรวจปราบยาเสพติดของสภ.เมืองนครสวรรค์เขา
เนี่ย ห้องเหลืองเนี่ยนะฮะ ใช่แล้วก็ตอนเช้าที่มีการออกมาเนี่ยนะคะเดินทางออกมานะคะ
ก็พยายามถามภูมิกับโจ้ค่ะว่าอยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรกับสังคมไหม
แต่ว่ารอบนี้ทางตัวภูมิกับโจ้ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะ
แล้วจากการสังเกตไม่ว่าจะเป็นรองสารวัตรต้องหรือว่าผู้กำกับโจ้เนี่ย
คือท่าทีก็เหนื่อยล้าอิดโรยเพราะว่าไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ
เค้นสอบเครียดกันทั้งคืนสีหน้าเนี่ยดูเครียดกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คนเห็นเมื่อวานตอนที่ออกมาแถลงข่าวนะตอนที่จับกลุ่มได้นะ
แล้วเป็นภาพข่าวออกมานะคนบอกโอ้โหภูมิกับโจ้เนี่ยผอมเยอะเลย
เออซูบเลย ใช่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
วันนี้ก็คงจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกคงใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง
อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่เราสรุปให้คุณผู้ชมฟัง
เรื่องของทางคดีเนี่ยนะคะทางผู้กำกับโจ้เนี่ยก็มอบหมายให้ทนาย
หลายคนรอนะเพราะว่ามันเกิดคำถามไงว่า
กรณีแบบนี้หลักฐานเป็นคลิปมัดตัวขนาดนี้
ใครจะเป็นทนายให้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ
ทางนักกฎหมายทนายก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

ที่จะสามารถให้ทนายดูแลเรื่องคดีได้

ทีนี้ทางภูมิกับโจ้มอบหมายให้ทนายโชคชัยอ่างแก้ว
เป็นทนายความสู้คดีนะคะ
ซึ่งทนายโชคชัยก็ได้เดินทางไปที่กองปราบ

ภูมิกับโจ้บอกว่าตอนนี้ผมอยู่กับทนายส่วนตัว
นักข่าวก็ถามทนายโชคชัยเหมือนกันนะคะ
นายโชคชัยก็เปิดเผยสั้นว่าได้รับการติดต่อให้มาว่าความ
แต่ว่ายังไม่ได้ทราบรายละเอียดต่างของคดี

อันนี้คือสิ่งที่ทนายโชคชัยบอกกับนักข่าวเมื่อวาน
ทีนี้พอมีชื่อทนายโชคชัยเปิดออกมาว่าเป็นทนาย

หลายคนก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะผลงานที่ผ่านมาของทนายโชคชัยเนี่ย

เคยเป็นทนายในคดีของนายทักษิณชินวัฒน

ในคดีสลายการชุมนุมที่แยกราชประสงค์

มีการคุมตัวแม่แล้วก็แฟนสาว
ของนายจิรพงศ์ผู้ต้องหาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มีการเอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์
แล้วถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะรายงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนที่มีการแถลง

ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงทนายด้วยเหมือนกัน
บอกทนายเขาเตรียมการแก้เกมมา

แต่ทีนี้ในข่าวเที่ยงของเราเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะ
ผมได้คุยกับอดีตตำรวจสืบสวน
ท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย

แต่ว่าเมื่อวานนี้ในการแถลงข่าวก็มีข้อมูลสำคัญมากนะฮะจากรองผู้บัญชาการภาคหกเนี่ยนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนได้รับโทรศัพท์จากผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับโจ้โทรมา
ร้องไห้บอกอยากจะฆ่าตัวตาย และรองผู้การภาคหกคนนี้แหละฮะ
เป็นคนที่บอกว่าเอ้ย เองทำผิดต้องรับผิด หนีไปก็เปล่าประโยชน์ใช่
ดังนั้นมามอบตัวเถอะแล้วก็เกิดเป็นการนัดหมายมอบตัวกันนะครับ
คือเมื่อวานเขาบอกว่าสับขาหลอกกันหลายที่นะ
ก็ตอนแรกข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ว่าจะมีการมอบตัวที่ภาคหกแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าเอ๊ะ
ไปจับตัวได้แล้วที่ต่างประเทศที่ประเทศเพื่อนบ้าน
หรือว่าเป็นจังหวัดอื่นจังหวัดไหนก็ตามนะแต่สุดท้ายเนี่ย
ผู้กำกับโจ้ไปโผล่อยู่ชนบุรีเพื่อมอบตัวอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
โดยพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาบรองผู้บัญชาการตำรวจภูธ
ภาคหกก็ได้แถลงนะจับไมค์แถลงในการแถลงเมื่อคืนนี้ ถึงการที่
ภูมิกับโจ้โทรมาหาร้องไห้แล้วก็พร้อมจะมอบตัว
ฟังเสียงของรองผู้การภาคหกกันหน่อยนะฮะ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์
ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับ
ผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง
กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำเขาก็บอกว่าสี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้า
สถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ
ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข
ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด
ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผม
เขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันไปทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว
นั่นก็คือใครมาส่งภูมิกับโจ้เพื่อมอบตัว
คนขับรถเก๋งสีขาวเป็นใครอย่างไรนะครับหรือว่าเป็นคนช่วยหลบหนีอะไร
ก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะฮะโลกโซเชียลก็สนใจกันนะครับ
ประชาชนก็สนใจในกรณีนี้นะครับก็สำหรับการสืบสวนหาตัว
ภูมิกับโจ้มีการเปิดเผยเส้นทางที่ภูมิกับโจ้ใช้หลบหนี
มีคลิปออกมาคุณ ในคลิปเนี่ยจะเห็นแบบนี้ครับ
รถสีดำ แต่กลายเป็นสีดำเนี่ยนะฮะ ผ่านมาเส้นทาง
มอเตอร์เวย์ ตามลูกศรชี้เนี่ยนะครับจนมาถึงจังหวัดชนบุรี
เข้าแหล่งกบดาน แต่เมื่อวานนี้ตอนที่มามอบตัวที่หน้าสภ.แสนสุข
และให้รองผู้การภาคหกไปรับตัวเนี่ยนะครับ
ท่านรองผู้การบอกรถสีขาว อืม ท่านรองผู้การบอกรถสีขาว
หันไปอีกทีเอารถไปแล้วยังไม่ทันเห็นทะเบียนเลย นะครับ ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ครับในการตรวจสอบที่จุดนัดหมายในการมอบตัว
ก็คือสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์ที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะ
ค่ะ ไปดูหน่อยสิเอ๊ะมีกล้องวงจรปิดหน้าสภ.หรือเปล่า
จะจับภาพรถสีขาวคันนั้นได้ไหม ครับแล้วก็เจอด้วยเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม
เจอฮะเนี่ยกล้องติดอยู่หน้าโรงพักซ้ายขวาสองตัว
กล้องมันน่าจะสาดมาหรือว่าเห็นมุมทางด้านหน้าของ ตรงจุดนัดพบ
ใช่ นะฮะตรงจุดที่รองผู้การภาคหกบอกว่าเป็นที่ยืนรอ อืม
เขาบอกมุมมันได้ และยังมีกล้องอีกตัวนะครับ ใช่ค่ะ
หน้าประตูทางเข้าเนี่ย กล้องอยู่ติดกับป้ายของสภ.แสนสุขเลย
หันไปทางถนนข้าวหลามทางเข้าหน้าโรงพักเลย
แปลว่ารถทุกคันที่เลี้ยวเข้าโรงพัก

เห็นแน่นอน หรือจะอยู่หน้าโรงพักอะไรก็ตาม
ไม่ได้เข้าไปข้างในเนี่ยก็เห็นก็เห็นแน่นอน
ที่ผ่านไปผ่านมาเห็นนะเขาบอกเป็นภาพกว้างด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิดตัวนี้แหละฮะน่าจะเป็นกล้องที่จับภาพรถคันสีขาว
ที่มาส่งผู้กำกับโจ้ได้ นะฮะทีมข่าวของเราสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจของ
สพแสนศุกร์ บอกเจ้าหน้าที่ขอดูภาพจากกล้องได้ไหม ค่ะ โอ้
เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตครับ ไม่อนุญาตให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของ ค่ะ
สพแสนศุกร์หากจะขอดูก็ต้องมีหนังสือมาขอหรือไม่ก็ขออนุญาตทาง
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็ตอนนี้ทางสภ.แสนสุขเองยังไม่ได้
ตรวจสอบว่ากล้องวงจรปิดนั้นมีประสิทธิภาพการใช้งานดีหรือไม่
คือสรุปจะบอกแค่ว่าไม่รู้ว่ากล้องเสียหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ ครับ
อันนี้คือจากฝั่งตรงข้ามคุณเห็นป้ายป้ายสพนี่ชัดเจนเลยเห็นไหม
ครับทีมข่าวก็มีวิธีแหละคุณ สืบหาว่ากล้องตัวไหนน่าจะจับภาพได้อีก ค่ะ
นี่ครับ เห็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวขับเข้าไปจอดหน้าสภ. ค่ะ ในช่วงจังหวะเวลาเดียวกับที่รอง
ให้ข้อมูลไว้ ประมาณสี่โมงสิบห้าของเมื่อวาน ยี่สิบหก สิงหาคมนี่ฮะจับภาพรถวีออสสีขาวขับเข้าไปจอดหน้าสภ.ก็คือประมาณสี่โมงสิบห้าค่ะ
ผ่านไปครู่หนึ่งมีขบวนรถขับตามกันมาสี่คัน
เลี้ยวเข้าไปในสภ.แสนศุข หนึ่งในขบวนรถนี้มีตรารถตำรวจอืม
ติดอยู่ที่รถ คาดว่าคันที่มีตาโล่เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็คือเป็นรถของรองผู้การภาคหกมารับตัวผู้กำกับโจ้หรือไม่
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มกันซะหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับ อ๋อคลิปไม่มีเสียงนะฮะ โอเค
ก็ที่ผมเล่าไปทั้งหมดเมื่อกี้นะฮะ ทีนี้ทีมข่าวเนี่ยไปสอบถามใช่ค่ะ
นางเอนะนามสมมุติฮะเป็นแม่ค้าแถวนี้ เปิดเผยนะครับว่าเมื่อวานนี้นะฮะ
คือ ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ย ช่วงเวลาประมาณสัก สามโมงถึงสี่โมงเย็น
เห็นเลยมีรถเก๋งสีขาวมาจอดอยู่ริมถนนด้านหน้าโรงพักจริง
จอดตรงถนนข้าวหลามครับด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนศุกร์
โดยในรถโดยรถมีหลายคันแล้วก็มีตำรวจ
มีทหารมาด้วยถ้ามองไม่ผิดนะเธอบอกแบบนี้ พอมาเห็นข่าวก็เลย
โอ้โหประติดประต่อรู้เลยว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาในการมอบตัวของภูมิกับโจ้
และเธอดูจากสื่อต่างแล้วก็ตกใจมากครับภูมิกับโจ้หน้าตาดี
ค่ะ ดูลักษณะดีแต่ทำไมพฤติกรรมถึงโหดเหี้ยมโหดร้ายขนาดนั้น
ฟังเสียงของคนที่น่าจะเห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็เห็นนะแต่ไม่รู้นะว่าอะไร รถรถจอดนานไหมฮะจอดฝั่ง
ค่ะพี่ เหรอมาหลายคนไหม หนูไม่เห็นตอนลงนะพี่
นี่แหละครับก็แม่ค้าเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะฮะแต่ว่าอ้าว
รถสีขาวคันที่จับภาพได้หรือรถต่างนานาเนี่ย
มันจะเป็นรถจริงที่ภูมิกับโจ้นั่งมาหรือเปล่า
ก็ต้องให้ทางตำรวจเขาสืบสวนต่อนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพอต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแหละ

แล้วมันก็กลายเป็นข่าวดังทั่วโลกด้วย

มันโยงไปถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา

ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าย้อนไป
บอกว่าคลิปวีดีโอจุดชนวนการจับกลุ่มตำรวจไทย
แล้วก็บอกถึงกรณีผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิต
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม

หลังจากคลิปวิดีโอเหตุการณ์เค้นทรมานผู้ต้องสงสัย

เกิดความวิพากษ์เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม
นอกจากนั้นค่ะทางเว็บไซต์ข่าวหนังสือพิมพ์

บอกว่ากรณีมีคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด

มันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมอันโหดเยี่ยม

คลุมศีรษะของผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนตาย

ไม่ใช่เรื่องใหม่ในประเทศไทย นี่สื่อของ Washington Post เขาบอกแบบนี้เลยนะคะ
สต์สื่อของฮ่องกงค่ะ ก็มีการรายงานข่าวผู้กำกับโจ้เหมือนกัน เขียนรายงานบทสัมภาษณ์ที่ระบุเกี่ยวกับความรุนแรง

แล้วเขาบอกนะว่าเป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึก

ตำรวจประมาณสองแสนนายในไทยเนี่ย
ได้รับค่าตอบแทนเพียงน้อยนิด
แล้วก็เป็นที่รู้กันดีว่าตำรวจไทย
มักเรียกเก็บสินบนจากคดีเล็กน้อย

ก็รายงานบอกว่า
ตำรวจไทยได้ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

แล้วทางองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน

มีประวัติล้มเหลวในการตรวจสอบ
การกระทำที่ทารุณต่อผู้ที่ถูกจับกุม

จำเป็นจะต้องมีการสอบสวนคดีอย่างอิสระ

แบบไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของใครนะคะ

เพราะเห็นว่าตำรวจก็ไปเชิญตัวแม่และภรรยาของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มอีกนะครับและความคืบหน้าต่างในการที่จะฝากขังอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะครับ
แต่ทีนี้ฮะเหตุจากการแถลงเมื่อวานนี้มันกลายเป็นประเด็น
เมื่อเช้านะคุณ ไลน์ผมเด้งเลย ดึงดังดึงดังเอ๊รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม รู้จักผู้หมวดสาวคนนี้ไหม ค่ะ ทำไมคะอืมค่ะ
เพราะสวยทะลุหน้ากาก นี่คุณผู้ชมดูตอนแถลงนะซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ต้องโฟนอินกับผู้กำกับโจ้เนี่ย
นักข่าวก็จดจ้องในการที่ เราจะฟัง เสียงภูมิกับโจ้ผู้ ต้องหาหมื่นเม็ดหมื่น หมื่นถึงสองหมื่นเม็ด
แต่ทีนี้หลายคนไปมองนี่ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนที่อยู่ข้างๆผบตร. ค่ะ
เป็นคนที่เอาโทรศัพท์มาจ่อให้เราได้ฟังเสียงภูมิกับโจ้กัน

คือหลายคนเห็นแค่ดวงตาใช่แล้วก็บอกว่าหน้าตาน่ารักจัง
เปิดวาร์ปหน่อยสิอยาก รู้จักเขา เป็นใคร ตำแหน่ง อะไรเปิดเลย ค่ะทำลายยาเสพติดช่วง ลายที่ประชาชน ใน เปิดเลยไหม
เปิดวาร์ปให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันเลยนะอันนี้ผมก็อิงกระแสโซเชียลกันหน่อยนะ
ร้อยตำรวจโทยิงพัทรศยาเริกรัฐ ชื่อเล่นว่าไวกิ้ง อืม
เราเรียกว่าผู้หมวดแล้วกัน ดูสิ สวยมากอะ ผู้หมวดไวกิ้ง
ผู้หมวดเนี่ยเป็นอดีตนักเรียนในร้อยรุ่นเจ็ดสิบสองนะคุณนะนอกจากหน้าตาดีแล้วโอ้โหเก่งด้วยนะ
พูดได้สามภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนได้ทุนไปเรียนที่ไต้หวัน
อันนี้เคยได้ทุนความสามารถพิเศษต่างมากมายคุณ
เพราะว่าถ้าผมเปิดวาร์ปแล้วผมก็ต้องบอกเลยว่าให้คุณไปติดตาม
ผู้หมวดไวกิ้งได้ที่ไหน ค่ะทั้ง ไอ จี ทั้งที่ ยูทูบ เลยใช่ไหม
ใช่ไอจียูทูปเฟซบุ๊กเนี่ยบอกหมดเลย นี่ไปส่องไอจีมา
ไอ จี เนี่ยแอด ภัทรศยา ก็สะกดภาษาอังกฤษนะ นะครับ ค่ะ
ส่วน YouTube เนี่ย ใช่ไหมวิกิเหรอ วิกิ ค่ะ วี ไอ เค เค ไอ
พัทรานะฮะแล้วก็เฟส เฟสก็เนี่ยแหละครับ
ภาษาอังกฤษนะฮะ พัทรัสยาเหมือนกัน คุณ นอกจากเห็นภาพสวยๆแล้วนะ
ผมเปิดวาร์ปให้ดูอีก เธอร้องเพลงเก่ง คือเล่นกีตาร์ร้องเพลง
ฟังเนาะฟังไหม นิดนึงดีกว่าเป็นสีสัน นิดนึงค่ะ
ร้องเพลงให้แม่ นี่ร้องไม่เพราะเหรอเนี่ย

นี่หลายคนเห็นนี้แล้วแบบว่าใจตุ้มต่อมแล้วใช่ไหม

แต่ผมให้ดูตอนที่เธอออกกำลังกายดีกว่า
โอ้ นี่แหละ

นี่ตำรวจไทย ตำรวจสาวสวย อืม
ตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กกันใหญ่แล้ว
ก็นี่แหละครับร้อยตำรวจโทยิงพัทรสยาเริกรัฐ

เวลาจะไปแถลงอะไรเนี่ยก็จะได้เจอ
ถูกต้องก็จะตามพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนเข้าไปกดตามเพิ่มขึ้นเยอะมาก กดไลค์เพิ่มขึ้นเยอะมากกด แชร์เยอะมากเลย ใช่เออ
แล้วเมื่อวานนี้มันก็มีกระแสข่าวของตำรวจหนุ่มอีกคน
ที่นั่งอยู่หลังภูมิกับโจ้ใช่ไหม

ตอนที่อยู่กองปราบคนก็พยายามจะเปิดวาร์ปว่าผู้ชายตำรวจคนข้างหลังนั่นคือใคร

ไม่ได้คำตอบตำรวจนั้นหน้าตีหน่อย
คนก็ถามโอ้มีตำรวจสาวสวยแล้วก็มีตำรวจหนุ่มหล่ออีกนะฮะ